วันอาทิตย์เมื่อวานแอบกระซิบบอกไปแล้วว่า

มีสามราศีไหนบ้างที่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไป
หลังจากช่วงสงกรานนี้

ใช่ค่ะที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
ยังไงยังไงคือผมขอทราบนิดนึง

โอ้โหหมอไก่มาทั้งทีต้องดีสิคะ

ที่เตรียมตัวเตรียมใจรับการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีพฤษภค่ะ

ใช่ค่ะหลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยผ่านไปแล้วนะคะ
เตรียมตัวนะคะรับการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ

ชีวิตโดยรวมถือว่าโอเคดีขึ้นนะคะ

ไม่ใช่แบบอยู่ดีแล้วแบบว่าโชคดีเข้ามามันจะเป็นไปได้ยังไง ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีแบบว่าต้นไม้มันออกดอกออกผลเป็นเงิน

ยิ่งขยันยิ่งทำก็ยิ่งได้มากนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน

เรียกได้ว่าการงานมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ
แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
อุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเริ่มลดน้อยลงไปแล้ว

ใช่เลยค่ะช่วงที่ผ่านมาอาจจะแบบอึดอัดทำอะไรก็อาจจะเหมือนกับว่าติดติดขัดขัด
ยังไม่ประสบความสำเร็จสักที หนึ่งนะคะครับ
แต่ว่าหลังปีใหม่ไทยไปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี นะคะ นี่
ทำอะไรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะค่ะสุดยอด
อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีผู้ใหญ่คอยหนุนนำในเรื่องของการงาน

อ่านะคะก็คือเหมือนกับว่าช่วยเหลือนิดหน่อย นะคะ เออ
พอให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนกับร้อยเปอร์เซ็นต์เขาอาจจะช่วยสักสิบยี่สิบ

แต่ว่าทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา

ที่การลงแรงลงมือก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
นั่นแหละสำหรับราศีพฤศพแต่ว่าดวงคุณดีขึ้นแน่นอนหลังสงกรานนี้นะคะ

ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าสังเกตนะคะช่วงที่ผ่านมา
เราแทบไม่ได้จะไปแตะชาวราศีตุลเลย

ชาวราศีตุลเนี่ยคือแบบว่าเจออุปสรรคเยอะ
นะชีวิตเนี่ยติดติดขัดขัด
เหมือนกับว่าแบบว่าลงมือลงแรงทำอะไรมาเยอะเนี่ย
แต่ว่าเหมือนกับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ
เหมือนลงทุนปลูกต้นมะม่วงแล้วได้ถั่วงอก

แต่คือเหมือนกับว่าแบบลงทุนลงแรงเต็มที่
แต่ผลลัพธ์ที่ได้เหมือนลงทุนไปสักสิบได้ผลลัพธ์มาหนึ่งอะ
มันไม่ค่อยจะสมกับที่ลงทุนไป

ใช่เลยค่ะนะคะแต่ว่าพอหลังปีใหม่ไทยผ่านไปแล้วนะคะ
ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อุปสรรคปัญหาที่เจอในชีวิตก็จะเริ่มลดน้อยลงไปแล้วนะคะ
แล้วก็การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ
แต่ถ้าชาวราศีตุลคนไหนรู้ตัวว่าอุ้ยเป็นคนใจร้อน สวนได้นะคะครับ
ก็ต้องบอกบอกไว้เลยนะคะว่าต้องใจเย็น
เพราะว่าดวงชะตาค่อยขึ้นทีละขั้นเหมือนขึ้นบันได

มันจะไม่ได้แบบกระโดดก้าวกระโดด
มันจะต้องค่อยเป็นสเต็ปเดียวมันจะดีขึ้นเรื่อย

ทนเอาไว้ก่อนสำหรับราศีตุลแต่ว่าดีขึ้นอย่างแน่นอนนะ
ส่วนราศีต่อไปที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงหลังสงกรานก็คือ

ราศีนี้อยู่ใกล้พิศนุโลก

อ๋อโอเคโทษโทษโทษโทษ โอ้ย นะคะ
ชาวราศีพิจิกษ์นะคะถือว่าเป็นราศีที่ติดท็อปในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ชีวิตเนี่ยเจอการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่อาศัย
เปลี่ยนออฟฟิศเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าถ้าทำงานที่เดิมอาจจะเหมือนกับว่าได้รับผิดชอบงานใหม่หน้าที่ใหม่โปรเจกต์ใหม่

ได้เจ้านายใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่
ถามว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นไหม
บอกได้เลยนะคะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ

ใช่เลยค่ะแต่ว่าแรกแน่นอนเวลาที่เราเจอการเปลี่ยนแปลงเหมือนเราไปเปลี่ยนบ้านใหม่

เราก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยบ้านท่อน้ำอยู่ตรงไหนเราต้องยกของเข้าบ้าน

ใช่ค่ะใช่ก็คือเราจะต้องเหนื่อยในช่วงแรก

จะดีขึ้นนะคะก็ให้กำลังใจนิดนึงนะคะ ค่ะ

หมอไก่พูดถึงแค่สามราศีเองมีพฤศกตุลแล้วก็พิจิกแล้วราศีอื่นล่ะไม่น้อยใจแย่เหรอ

อย่างแรกนะคะถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
บางคนแบบว่าเปลี่ยนงานใหม่นะคะอย่างแรกสิ่งแรกเลยที่ควรจะทำนะคะ
ก็คือในเรื่องของการไปล็อบบี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน

ล็อบบี้นี่คือไม่ได้ไปติดสินบนนะคะ

ไม่ใช่ไปล็อกคอพระภูมิ
ใช่เดินไปล็อกคอสารพระภูมิ

เออเอายังไงดีคะหมอไก่แนะนำหน่อยค่ะ
นะคะก็คือเวลาที่เรานะคะมีโอกาสได้ย้ายงานใหม่นะคะ

ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่ทำงานนั้น

เอาพวงมาลัยไปไหว้สักนิดนึงก็ยังดี ครับ

หาโอกาสนะคะไปไหว้นะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่ทำงานหลังปีใหม่ไทย

สงการนี้ก็ไปไหว้ได้เลย ใช่เลย
ถ้าสมมติถ้าสมมติว่าใครบอกว่าโอ้ขี้เกียจซื้อดอกไม้

แค่บอกกล่าวท่าน เหมือนบอกเจ้าที่เจ้าทาง ใช่

หลังปีใหม่นี้จริงแนะนำว่าทำได้ทุกคน

ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำงานของเราด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเคล็ดลับในการเสริมดวงก็คือ

นะคะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานเราก็ต้องทำงานอยู่บนโต๊ะใช่ไหมนะคะ

ให้ร้ายมันกลายเป็นดีครับ

เพราะว่าถ้าสมมุติขยับเนี่ยเราจะต้องดูเลิกนะคะ

โต๊ะทำงานใหม่ของอะไรเก่าก็โยนทิ้งไป

เก่าทิ้งคือแฟนกงแฟนเก่าอะไรก็ทิ้ง

ก็คือเอาอะไรที่มันแบบไม่ได้ใช้แล้ว
หรือว่าเสร็จไปแล้วจากปีก่อนหลายปี

ชีวิตจะได้เจอสิ่งใหม่เรื่องใหม่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต

รับสิ่งดีเข้ามาในปีใหม่นั่นเองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งอย่างง่ายมากก็คือการทำบุญ
การทำบุญเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ทุกราศีเนี่ยควรจะทำนะคะ
อย่างถ้าสมมติว่าบางคนที่แบบว่าชีวิตเจออะไรที่มันหนักหน่วงเหมือนชาวราศีตุล

คือเจออะไรมาเยอะแยะมากมายอุปสรรคเยอะนะคะ
ถ้าสมมติว่ามีโอกาสเนี่ยควรที่จะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิต
ถ่ายชีวิตหรือว่าการช่วยชีวิตก็ได้
นะคะอย่างถ้าสมมติว่าเราเจอพวกสัตว์พวกหมาอะไรพวกนี้เจออุบัติเหตุ

หรือถ้าไปตามสถานสงเคราะห์ต่าง
ก็ไปร่วมที่จะอนุโมทนาบุญก็คือร่วมทำบุญกับเขาก็ได้เหมือนกัน
หรือว่าเขาก็จะมีสถานสงเคราะห์สัตว์พิการหรือสัตว์ที่ไร้บ้านอย่างนี้
ลองไปบริจาคข้าวของหรืออาหารให้กับสัตว์นี้ก็ได้ใช่ไหม

อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ต้องบอกว่าง่ายมากๆนะ สามเทคนิคที่สามารถทำได้ทุกคนและทุกราศีด้วยนะคะ เนาะ เอาละ

มีอะไรอยากจะฝากไปยังแฟนที่ติดตามหมอไก่อยู่ตลอดทั้งปี

โชคดีในวันปีใหม่ไทยนี้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรัก
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมใจปรารถนาทุกประการค่ะ
สาธุ